เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน
เวลาเจ็บป่วยก็ต้องไปที่โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเอกชนมันก็แพง

เรื่องนี้นี่คือยังเป็นเรื่องที่เราพูดกันอยู่ตลอด
ถูกต้องแล้วมันก็วนมาที่เรื่องของโรงพยาบาลที่คิดค่ารักษาแพงจนเกินไปนะครับ
วันนี้คณะอนุกรรมการพิจารณามาตรการดูแลยาและเวชพันธุ์
และบริการทางการแพทย์ก็มีการประชุมกันครับ
เป็นการออกมาตรการควบคุมเรื่องของค่ายาค่าบริการของโรงพยาบาลเอกชน
ให้เป็นธรรมเหมาะสมกับทุกฝ่าย
เรื่องนี้ขีดเส้นใต้ชัดใหญ่กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ขีดเส้นใต้วันนี้ขอตอบคำถามแฟนๆรายการ
หลายคนถามกันมาเยอะครับ
ถามว่า เรื่อง ความพยายามที่จะทำให้ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์
และค่าบริการโรงพยาบาลเอกชนถูกลงมาเนี่ย ไปถึงไหน
จะได้เห็นผลกันเมื่อไหร่
ขอตอบว่าวันนี้เลยครับ

เพราะหลังจากเรื่องนี้ได้ผ่านอนุมัติจากมติคณะรัฐมนตรีแล้ว
คณะรัฐมนตรีก็ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ให้ไปดูไปตกลงกันในรายละเอียด
แล้วให้มีมาตรการออกมา
วันนี้ คณะกรรมการชุดที่ว่าเขาจะนัดประชุมกัน ครั้งแรก

หาข้อยุติการแก้ปัญหา
ถ้าถามว่าคณะกรรมการชุดนี้ มาจากไหนกันบ้าง
มาจากองค์กรไหนกระทรวงไหนบ้าง
นี่ครับมาจากกระทรวงสาธารณสุข
มาจากตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน
มาจากตัวแทนของมูลนิธิผู้บริโภค
ในฐานะตัวแทนของผู้บริโภค
มาจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
และอีกหลายองค์กรที่เกี่ยวข้อง

ทีนี้การประชุมวันนี้ จะเป็นยังไง
เขาก็จะเสนอมาตรการที่นำไปใช้เพื่อกำกับดูแล

เขาจะมีมาตรการหลักอยู่สามข้อ
มาตรการข้อหนึ่งการดูแลเรื่องค่า
ยาเวชภัณฑ์และบริการ

การดูแลเรื่องค่ายาเวชพันธ์และบริการ

ข้อสองการเพิ่มช่องทางการร้องเรียน
สำหรับผู้บริโภคที่คิดว่าไม่เป็นธรรม
สาม การกระตุ้นให้ผู้บริโภครู้จักใช้สิทธิ์ตัวเอง
ให้รู้ว่าสามารถซื้อยา

ลองดูรายละเอียดแนวทางแต่ละข้อ

การดูแลเยียวยา ค่ายาและเวชพันธุ
การดูแลเรื่องค่ายาและเวชพันธ์และค่าบริการ
ตอบว่าเรื่องนี้จะเป็นข้อสำคัญที่สุด
เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา
มีการ ขายยาจากโรงพยาบาล
ราคาแพงเกินกว่าในท้องตลาด

เอาละเหตุผลอะไรต่ออะไรขึ้นมา
เขาก็อ้างกันมาเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่ต่อไปเนี่ยเขาจะมีการ
นำราคาของยาและเวชพันธุ์

นำเข้าไปใส่ในเว็บไซต์
เว็บไซต์กลางและเว็บไซต์ของโรงพยาบาล

คนกดเข้าไปดูจะได้รู้ว่า

ขายยาตัวนี้ราคาเท่าไหร่

ร้านขายยาทั่วไปเขาขายกันเท่าไหร่

เอาเป็นว่าแนวทางและกรอบของการ

จะอยู่ในเว็บไซต์เขาจะบอกให้รู้
ไปกดตรวจสอบเอาเองได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
ก่อนที่จะตัดสินใจไปโรงพยาบาลไหน
ฉะนั้นมาตรการนี้

มันก็ได้ในระดับหนึ่ง

มันยังดีไม่ที่สุดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการที่เราจะไปโรงพยาบาลเนี่ย
ส่วนใหญ่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
เราจะไปโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลที่เราใช้ประจำ
หมอที่เราไปหาประจำ
เขามีประวัติอยู่มีแฟมทะเบียนประวัติอยู่

ถึงแม้ว่าเราจะกดเข้าไปแล้วเรารู้ว่าเออยา
โรงพยาบาลนั้นราคายาถูกกว่า
ค่าฉีดยาตัวนี้ถูกกว่าโรงพยาบาลนั้นถูกกว่าโรงพยาบาลนี้
แต่ว่าคนไข้กับหมอกับโรงพยาบาลเนี่ย

ถึงแม้ว่าจะกดเข้าไปดูแล้วเห็นว่าเออ

แต่ความไม่มั่นใจความไม่คุ้นเคย
ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่กับหมอใหม่ กับโรงพยาบาลใหม่
อันนี้ มันจะทำให้ถึงเห็นราคาเปรียบเทียบ

ไปหาโรงพยาบาลที่คิดว่าราคาถูกกว่า
มันไม่เหมือนกับเราเลือกสายการบินนะครับ
เรื่องสายการบินเนี่ยมันไม่ต้องมีความผูกพันกับหมอ
ไม่มีความผูกพันกับโรงพยาบาลอะไรมาก
แต่นี่มันมีความผูกพันเกี่ยวยงกันอยู่
ฉะนั้นมาตรการข้อนี้ดูเหมือนดี
แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าคือเราต้องการให้เขาลดราคาลงมาเอง
เราจะได้เห็นราคาที่ว่ามันถูกลงมา
ฉะนั้นอันที่สองก็คือ
สถานที่ ก็คือการกดเข้าไปดูการเปรียบเทียบราคาเนี่ย
สภาพที่เป็นอยู่ โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้

เครือหนึ่งมีหลายสิบโรงนะครับ
ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่า ราคารักษาพยาบาล
ในโรงพยาบาลที่มีคุณภาพมาตรฐานเดียวกันเนี่ยจะต่างกันมาก

และถึงก็ต่างเครือเขาก็จับมือกัน

ราคายาราคาเวชพันธุ์ราคาบริการจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่
ทีนี้เรื่องการร้องเรียน

ไปร้องเรียนหมอกับร้องเรียน โรงพยาบาล
อันนี้ก็เปิดช่องไว้แต่ในทางปฏิบัติ คนไข้
ถ้าคิดว่าเรายังจะต้องรักษาอยู่กับเขาอยู่กับหมอคนนี้อยู่กับโรงพยาบาลนี้อยู่
เรื่องที่จะไปร้องเรียน ว่าเขาคิดราคา แพงอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย
อันนี้ก็จะไม่มีผลในทางปฏิบัติ
เพราะเมื่อยังคิดว่าจะรักษาพยาบาลกันอยู่

เจอหน้ากันก็ไม่สะดวกใจกันเปล่า
ฉะนั้นถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง
ผู้บริโภคก็คงไม่ไปใช้ช่องทางเรื่องของการร้องเรียน
แม้กระทั่งข้อสามเรื่องการไปปลุก ให้ผู้บริโภคคนไข้ได้รู้ว่า

ในการที่จะเลือกซื้อยาจากโรงพยาบาล
หรือไปบอกที่เคาน์เตอร์เวลาจ่ายเงินว่า
ผมขอไปซื้อยาจากข้างนอก

ไม่ใช่ว่า จะเป็นแบบนี้ได้กันทุกคน
เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าไป
ถ้าไปบอกว่าเราจะขอซื้อยาข้างนอก
เราก็ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาจากเจ้าหน้าที่
ที่จ่ายยาหรือจ่ายรับเงินจากเราเนี่ย

ฉะนั้นสองสามข้อนี้ขีดเส้นใต้สรุปว่า
เราอยากเห็นมาตรการนี้ได้ผลด้วย
โรงพยาบาล ลดราคาค่ายา
โรงพยาบาลลดราคาค่าเวชภัณฑ์
โรงพยาบาลลดค่าหมอค่ารักษาลงมาเอง

โดยไม่ต้องให้ประชาชนไปร้องเรียน

สอบเปรียบเทียบราคาลดลงมาเอง

นี่แหละคือความสำเร็จ ของเรื่องที่กำลังทำกันอยู่
แต่ว่าถ้ายังต้องไปให้ไปร้องเรียนกัน
ไปฟ้องร้องกันไปอะไรต่ออะไรกันเนี่ย
ก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหา

หลังจากการประชุมวันนี้แล้วเนี่ย
ผลมันจะออกมาเป็นยังไง

ผู้บริโภคคนไปรักษา
เขาไม่ต้องการที่จะให้ราคามันถูกลงมา
จนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาของโรงพยาบาล

เพียงแต่พบกันครึ่งทางให้ราคายุติธรรม
แล้วก็สบายใจระหว่างผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการ

นี่คือการตอบคำถามว่า
คอยดูว่าวันนี้ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เรื่องนี้หลายคนกำลังรออยู่
อยากได้ความเป็นธรรมเพราะว่าเอาให้โรงพยาบาลอยู่ได้
แล้วเราคนป่วยก็อยู่ได้จ่ายได้เหมือนกัน
ใช่หาตรงกลางของเรื่องนี้ให้เจอนะคะ